ทีนี้คุณผู้ชมคะเราไปดูกันเรื่องของพิธีศพกันหน่อยนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้นะคะจะมีการเก็บศพคุณแตงโมนิดา
เอาไว้ที่ห้องเย็นของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลาสิบวันค่ะ
ก่อนที่ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้
จะนำศพนะคะไปทำพิธีทางศาสนาที่โบสถ์
ถนนสุขุมวิทซอยสามสิบหกนะคะ
จากนั้นวันที่ สิบสี่ ค่ะ จะเคลื่อนย้ายร่างของคุณแตงโมไปที่คริสตจักรเมธอดิสค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนคู่ขนานทางด่วนกรุงเทพฝั่งตะวันออก
อยู่ที่คลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
และที่นี่ก็มีความสำคัญกับคุณตังโมนะคะ
เพราะเป็นที่จัดพิธีศพแล้วก็เก็บอัฐิคุณพ่อคุณตังโมด้วย
ตอนนี้ทางโบสถ์มีการจัดเตรียมสถานที่จัดพิธีศพทางคริสต์ของคุณตังโมเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยขั้นตอนการประกอบพิธีเนี่ยถ้ามีการเคลื่อนศพมา
ก็จะประกอบพิธีแบบคริสเตียนค่ะ
รับฟังการเทศนาต่อพระเจ้า
และลำดับสุดท้ายก็จะเป็นการชาปนกิจที่หน้าอุโมงค์เพลิงหรือว่าเตาเผาค่ะ
ซึ่งทางญาติและบรรดาเพื่อนสนิทจะนำดอกไม้มาแสดงความอาลัย
เป็นครั้งสุดท้ายที่อุโมงเพลิงนะคะ
หลังจากชาปนกิจเรียบร้อยแล้วอัฐิก็จะนำมาเก็บเอาไว้ที่สุสานเก็บอัฐิ
อีกส่วนหนึ่งจะนำไปลอยอังคารตามวิธีการทางศาสนาพุทธค่ะ